นี่การเมืองเข้มข้นนะคะนับถอยหลังค่ะอีกสี่วันนะคะการชุมนุมใหญ่สิบเก้ากันยายนของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะเราก็จะเกาะติดเรื่องนี้นะคะอยากให้คุณผู้ชมอยู่กับเราไทยรัฐทีวีต่อเนื่องเลยคือตอนนี้มันมีประเด็นเรื่องของการขอใช้พื้นที่ในการจัดการชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ท่าพระจันทร์นะคะคุณผู้ชมก็น่าจะตามเรื่องนี้มาอยู่แล้วว่าทางมหาวิทยาลัยได้มีหนังสือออกมาว่าไม่ให้ใช้พื้นที่
เนื่องจากว่ากลุ่มผู้ชุมนุมไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขหรือข้อกำหนดของทางมหาวิทยาลัย
ทีนี้ค่ะก็มีกลุ่มที่สนับสนุนในลักษณะที่ว่าก็ไม่ควรจะให้ใช้พื้นที่ของมหาวิทยาลัยในการชุมนุม
และมีกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยเขาบอกว่าทำไมไม่ให้ใช้ล่ะควรจะให้ใช้พื้นที่ในการจัดการชุมนุมสิ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยเขาก็มารวมตัวกันที่ใต้อาคารอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ฝ่ายที่เห็นว่ามหาวิทยาลัยควรเปิดพื้นที่จัดชุมนุมเพื่อให้นักศึกษาได้แสดงออกทางการเมืองมาถึงตอนเวลาประมาณบ่ายสองโมงนะคะ
ส่วนทางฝั่งของนายแก้วสรรอติโพธิที่ไม่เห็นด้วยกับการใช้พื้นที่ของมหาวิทยาลัยก็มาในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเพราะว่านัดกับทางอธิการบดีเอาไว้ล่วงหน้าแล้วในเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ ครับ
ส่วนภาพที่ท่านเห็นนี่อันนี้เป็นกลุ่มของ
ฝ่ายที่เขาสนับสนุนให้เปิดให้ใช้
ก็นำโดยนายสุชาติสวัสดิ์ศรีนะครับ
ซึ่งมาในนามของนักเขียนบรรณาธิการศิลปินและประชาชน
ผู้เชื่อมั่นในหลักประชาธิปไตย
ก็เอารายชื่อประชาชน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ รายชื่อ
มามอบให้กับทางอธิการบดีของธรรมศาสตร์
เพื่อสนับสนุนให้ใช้พื้นที่ในการจัดการชุมนุม

นำรายชื่อของบรรดาศิษย์เก่าธรรมศาสตร์

มามอบให้กับทางอธิการบดีมหาวิทยาลัย
ในการสนับสนุนว่าไม่ให้ใช้เนี่ยถูกแล้ว
นี่นะฮะทั้งสองฝั่งก็มายื่นหนังสือเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนรอยื่นหนังสือให้กับทางอธิการบดีมหาวิทยาลัยเนี่ย
โอ้โหแบบไม่รู้ใครเป็นใครอะ ใช่ค่ะ

ไม่รู้จะยืนฝั่งไหนยังไงกันดีบางทียืนสลับสลับฝั่งสลับมุม
ตกลงตอนนี้เรา เพื่อนกันหมดนะ อ่า เราจะยืนตรงไหน ค่ะ
อาจจะแนวคิดคนละอย่างแต่ความจริงก็คือเพื่อนกันนะครับ
เอาฟังนะฮะความคิดมุมมองทั้งสองฝ่ายนะครับท่านผู้ชมครับ
เราจึงคิดว่ามหาวิทยาลัยน่าจะเป็นหลังอิง
ที่จะคอยดูแล ให้การชุมนุมนั้น เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับ
คืออันนี้ผมคิดว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นเกียรติภูมิมันเป็น
มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า จิตวิญญาณธรรมศาสตร์
เราไม่ได้ปฏิเสธ เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของนักศึกษา
แต่สิ่งที่เราปฏิเสธว่าไม่ถูกต้องคือเสรีภาพในการชุมนุม
ผมว่านักศึกษาก็มา มา มาทำการเมืองให้ดีขึ้นผมอยากจะพูดอย่างนั้นนะครับ
โดยที่ไม่ได้ละเมิดรัฐธรรมนูญเป็นเป็นดินแดนของเสรีภาพ
เป็นดินแดนที่ผู้คนจะมา แสวงหาหลักการของความเป็น มนุษย์ที่เท่าเทียมกันนะครับ
ผมไม่เห็นด้วยที่นายกลุงตู่เนี่ย
จะอยู่ต่อไป ควรจะหามีทางมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ผมพูดอย่างนี้เพื่อนพี่น้องธรรมศาสตร์ข้างหลัง ไม่เห็นด้วยกับผมก็หลายคน
แต่ทำไมเราร่วมกันเพราะอะไรฮะ
เราร่วมกันตรงที่ว่าการชุมนุมการใช้สิทธิ์ ใช้ชื่อธรรมศาสตร์

ฟังดีๆนะฮะ
มันเป็นการใช้ธรรมศาสตร์เพื่อความเคลื่อนไหว
ทางการเมืองที่สุ่มเสี่ยงสูงสุด
แต่ไม่ใช่การชุมนุมประเภทที่บอกว่า
ขอเชิญ มาหนึ่งวันมาสองวันหนึ่งคืน
มีอยู่สี่หมื่นไม่น้อยกว่าสี่หมื่นนี่คือการชุมนุมเพื่อเคลื่อนไหว
นะแล้วเคลื่อนไหวที่สุ่มเสี่ยงมาก แล้วผมพวกเราไม่เห็น
แกนนำที่เสนอมาเนี่ย จะรับผิดชอบดูแลได้
นำได้ไหมควบคุมได้ไหมคุ้มครองได้ไหม
แล้วทำไมเขากล้าทำทำเพื่ออะไร ตรงนี้ผมตอบไม่ได้
เราไม่มีคำตอบอะไรนอกจากว่ามีคนอีกกลุ่มหนึ่งร่วมมือด้วย
เราเห็นว่าการชุมนุมหรือการประท้วงแบบนี้เนี่ย
มันไม่ใช่การใช้สิทธิ์ที่ได้มาตรฐานประชาธิปไตย และเราเห็นว่า
ธรรมศาสตร์ไม่ควรที่จะต้องรับผิดชอบใช้พื้นที่นี้ด้วยแค่นี้นะฮะ
ก็ตอนนี้ทางธรรมศาสตร์ยังได้เปลี่ยนท่าทีนะครับก็ยังยืนยันไม่ให้ใช้สถานที่ชุมนุมนะครับ
มีรายงานว่าจะมีการปิดประตูคล้องกุญแจประตูเข้าออกทุกประตู
ตั้งแต่วันที่สิบแปดกันยายนก็คือวันศุกร์นะ
แต่ท่าทีของทางฝั่งของกลุ่มผู้ชุมนุมจะเป็นอย่างไรเนี่ยต้องจับตาต่อไป ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับดูท่าทีความเคลื่อนไหวต่อเลยกันแล้วกันนะครับ
เรื่องการชุมนุมเนี่ยก่อนถึงวันชุมนุมใหญ่เสาร์ที่สิบเก้ากันยายนนี้
จนถึงวันนั้นท่านอยู่กับเราที่ไทยรัฐทีวีนี่แหละนะครับ
วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับหลังจากที่มีการไปยื่นหนังสือกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ท่าทีต่างเนี่ยนะครับ มาดูนะฮะทางวันที่สิบเก้าที่จะถึงนี้นะครับ
หลายฝ่ายที่เขาบอกว่าจะสนับสนุนและขอมีส่วนร่วมในการชุมนุม
กับกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ
อย่างดาราชื่อดังซายเจริญปุระเนี่ยทวิตนะครับ
บอกว่าในวันนั้นจะมีการจัดโรงครัวใหญ่ทั้งอาหารน้ำขนม
อย่างเช่นแกงเขียวหวานหมูเด้งกับขนมจีน
ไอติมห้าสิบถังไปให้ผู้ชุมนุมให้กลุ่มสตาฟนะ
เธอบอกว่าหลังจากเธอทวิตตรงนี้ไปนะครับ
ถูกลูกค้าสั่งปลดงานพิธีกร อืม

แต่แปลกใจว่าเขาทนมาถึงตอนนี้ได้อย่างไรมากกว่า
อันนี้เป็นความเห็นมุมมองของคุณทรายเจริญปุระนะ
ท่าทีจากทางรัฐบาลนะครับวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีนะครับ
บอกว่ารัฐบาลจะใช้แนวทางการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า
หรือลดเงื่อนไขที่จะนำไปสู่ความรุนแรงในการชุมนุม สิบเก้า ยี่สิบ กันยายนนี้
ทั้งฝ่ายความมั่นคงพลเรือนทหาร
เราจะป้องกันบุคคลที่จะมาเป็นมือที่สาม
โดยขอย้ำเรื่องความปลอดภัยของประชาชนว่าต้องเป็นเรื่องหลัก
แล้วก็ขอร้องทุกฝ่ายให้ช่วยกันสอดส่องอย่าตกเป็นเครื่องมือของใคร
เพราะเป็นห่วงว่าผู้ไม่หวังดีจะเข้ามาปลุกปั่นสร้างสถานการณ์
ส่วนเอกสารที่ถูกเผยแพร่ไปว่า
กองทัพมีการเตรียมกำลังพล มีการเตรียมอาวุธของกองทัพภาคที่หนึ่ง
เพื่อใช้จัดการการชุมนุมขอยืนยันว่าเป็นเอกสารปลอมครับ

ด้านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
พูดถึงการขอใช้พื้นที่ในการชุมนุมนะคะ
ก็บอกว่าทุกอย่างต้องทำตามกรอบของกฎหมายต้องขออนุญาต
ส่วนแผนการดูแลธรรมเนียบรัฐบาลก็สั่งให้ดูแลทุกอย่างให้เรียบร้อย
รอบธรรมเนียบรัฐบาลก็จะมีการกำหนดระยะการเข้าใกล้

ว่าจะมีการชุมนุมยาวที่ธรรมเนียบรัฐบาลหรือเปล่า
เพราะยังไม่รู้ว่าจะมาถึงธรรมเนียบรัฐบาลไหม
แต่การข่าวที่รู้แน่ก็คือตัวเลขของคน

คุณก็รู้อยู่แล้ว ส่วนการเตรียมความพร้อมการชุมนุมเนี่ย

พลตำรวจรีสมประสงค์เย็นท้วมรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

ดูแลด้านการจราจรเป็นหลักนะคะ
ไม่ว่าจำนวนผู้เข้าร่วมจะมีตั้งแต่หลักหนึ่งหมื่นถึงหนึ่งแสนคน

ยืนยันว่ารัฐบาลและตำรวจไม่คุกคามประชาชน
ก็ขอให้ทำอยู่ในกรอบของกฎหมายก็แล้วกันนะคะ
ถ้าทำผิดก็จะต้องดำเนินการแล้วค่ะ
เช่นถ้าเคลื่อนออกมาบริเวณชุมนุมที่ถนสนามหลวง
ที่ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานตั้งแต่ปี สองพันห้า
ก็อาจจะถือว่าเป็นการกระทำความผิดกฎหมาย
รวมถึงถ้ามีการบุกเข้าไปในธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ

ว่าการกระทำผิดกฎหมายหรือไม่นะคะ
อกจากนี้มีความเคลื่อนไหวจากทางฝั่งของสอสอ

มีการระบุจากนายสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย

บอกว่า สิบเก้า กันยายนจะมีสอสอพักเพื่อไทย
ที่ทำงานในอนุกรรมธิการการปกครองของสภา
ไปดูแลการชุมนุมให้เป็นไปตามกฎหมายและสิทธิขั้นพื้นฐาน
แต่ไม่ได้ไปเข้าข้างฝ่ายไหนนะคะยืนยันแบบนี้
ส่วนนายนิพิษอินทรสมบัติอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
ก็ออกข้อเสนอแนะในฐานะสิทธิ์เก่าของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ก็บอกว่าทางผู้บริหารของมหาวิทยาลัย
ต้องรักษาเสรีภาพการแสดงความคิดเห็นของนักศึกษา
อุดมการการจัดตั้งมหาวิทยาลัย
ไม่ว่าจะชุมนุมภายในหรือภายนอกมหาวิทยาลัย

ก็ต้องไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของคนอื่นด้วยนะคะ
พรุ่งนี้นายศรีสุวรรณจัญญาเลขา
ที่การสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทย
จะยื่นให้ปปงตรวจสอบ
เพราะเห็นว่าการจัดการชุมนุมใหญ่ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ

ถ้าไม่มีกลุ่มผลประโยชน์หรือกลุ่มทุนอยู่เบื้องหลัง

ที่ผ่านมามีบุคคลแสดงตัวชัดเปิดรับบริจาค

เพื่อให้ใช้อำนาจสั่งธนาคาร
บุคคลหรือกลุ่มต่างเปิดบัญชีรับบริจาค
รายงานให้ปปงทราบด้วย

จนกว่าจะถึงวันชุมนุมวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะฮะ